ข่าวแรกมาอัปเดตข่าวคราวของพี่ป้องนวัดกันหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่าพี่ป้องเนี่ยเป็นพระเอกมาตลอดชีวิต
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนบทบาทไปรับหน้าที่พิธีกรแบบเต็มตัวครั้งแรกนะคะ

แต่ว่าใจอยากทำมานานแล้ว
ต้องใช้เวลาเรียนรู้ไปเรื่อยไม่ท้อแน่นอน
ส่วนเรื่องหัวใจเจอทีไรต้องถามทุกที
คราวนี้พี่ป้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีคุยเลิกบ้าง
แต่ไม่ได้บอกใครตอนนี้เอาตรงว่าอยากแต่งงานแล้วเหมือนกัน
แต่ติดอยู่ที่ยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีค่ะ
ไม่อยากมีถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าช่วงบางทีช่วงอายุเรายังไม่พร้อมเนี่ย
เจอคนดีเจอคนถูกใจเนี่ยเรา
เราก็ดันแบบ เราก็ดันไม่หยุดเองเราก็ดันยังอยากจะเล่นด้วยนี่
ตอนนี้ก็มีคุยคุยบ้างเออแต่ยังไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้เล่นหรือว่าอะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
คนที่ยังไม่แต่งใช่ไหมเราก็เอา อ้างอิงเขาไปก่อนเอาเอาตัวรอดไปก่อน พร้อมแต่งเนี่ยพร้อมแน่ๆแต่จะพร้อมหยุดหรือเปล่าเนี่ยต้องถามใจตัวเองดีๆนะคะพี่ป้อง